นะครับวันนี้ก็มีการแข่งขัน นะครับ แบตมินตัน
เต็มเลย วันนี้วันเสาร์วัน หยุดด้วย ใช่นะครับ ค่ะ อาคารนิมิตบุตร
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้องเมย์ก็อย่างที่บอกก็คือ เราเราเห็น เมื่อวานน้อง
เนี่ยปกติเราจะเห็นน้องเมย์บ่อยๆ ก็คือในทีวี แข่งอยู่ต่างประเทศ ค่ะ
อันนี้มาแข่งให้ดูในบ้านนะฮะก็ไปเชียร์กันก็แล้วกัน เมื่อวานน้องเมย์
โพสต์ลงบนอินสตราแกรมด้วยนะบอกว่าอีกรอบเดียวสู้ ก็ส่งกำลังใจ ครับ
ก็ใจเชียร์นะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นกลางปีโกซูเปอร์ซีรีส์ที่
ที่เป็นรายการที่ส่วนใหญ่ที่พี่บีบอกแหละมันจะอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวนี้
เนี่ย พอเปลี่ยนผ่านยุคที่นักแบดเราเริ่มมีฝีมือเนี่ย มันก็มีความจำเป็นที่ ค่ะ
ต้องจัดในบ้านเพื่อให้เรามีความได้เปรียบบ้างไม่ใช่ว่าตะเวนแข่ง
นอกบ้านสภาพอากาศต้องปรับตัวตลอดแบบนี้พอกลับมาพอของเรามาแข่งขัน

ผมผมเลยขอถือโอกาสนี้ชื่นชม
คุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล นายกสมาคม ครับ
ที่ทำในสิ่งนี้นี่คือสิ่งที่คนเป็นนายก
และต้องทำให้เต็มที่ซึ่งท่านก็ทำสิ่งนี้นะครับให้เรา
จริงนอกจากหญิงเดี่ยวนะคะชายเดี่ยวกับคู่ผสมก็ผ่านเข้าสู่รอบรอง
แต่ว่าสุดได้แค่นั้นจริงก็ถือว่าผลงานดี
ครับยังไงเอาใจช่วยนะครับเพราะว่าคะแนนนี้มันจะมีส่วนสำคัญในการประกาศในช่วงเดือนพฤษภาคมประมาณที่สี่
ว่าห้าสิบอันดับแรกของโลกจะมีเราอยู่นั้นหรือเปล่า
ซึ่งจริงมันมีอยู่แล้วแหละอันนี้จะได้ตัดยอดขึ้นไปสู่โอลิมปิก
เรื่องของฟุตซอลบ้างครับพี่บีครับ ชิงแชมป์เอเชีย วันนี้เกมที่สองนะครับโอ้โห
เกมที่สองเกมแรกนี่ใจหายใจคว่ำ ดูซะหน่อย
ดูซะหน่อยเกม แรก ไม่เคยดู ฟุตซอลแล้ว ตื่นเต้นขนาดนี้ นะพี่นะ นะฮะ ช่วงสุดท้ายสูสีมากครับครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราหยุดพัฒนาหรือชาวบ้านเขาพัฒนามากยิ่งขึ้นหรืออย่างไรครับ เออ
อันนี้เราพูดในเชิงวิเคราะห์ให้พี่บีเราวิเคราะห์ดีกว่าเพราะว่าภาพหลายคนน่าจะพอเห็นอยู่แล้ว

แต่มันมีอะไรที่หายไปจากฟุตซอลไทยยุคก่อน
คือผมมองว่าฟุตซอลไทยในยุคนี้เราพัฒนาช้า

ลีกก็มีนะครับความพัฒนาช้าก็คือในเรื่องทีมชาติเนี่ย
จริงคนที่เป็นโค้ชทีมชาติเนี่ย
เพราะว่าเขาไม่ได้มีเวลามาฝึกซ้อมอยู่กับสโมสร

ว่าทำให้เราเนี่ยพัฒนาช้า
และก็ต้องถามไปถึงสมาคมฟุตบอลยุคใหม่
เมื่อกี้ซึ่งนายกสมาคมมาคุยกับเราแล้วเนี่ยครับ
ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือยัง
ในส่วนของตัวกุนซือเพราะว่า
วิกเตอร์เฮอร์แมนเนี่ยอาจจะประมาณว่า

เราอาจจะได้อยู่ประมาณนี้ อันนี้ต้องเรียนอย่างไปตรงมาว่า
อาจจะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลง

ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าฟุตซอลโลกแล้ว
เราจะต้องมีมารยาทให้เขาทำต่อไม่ใช่นะ ค่ะ

ระยะเวลาสะสมมาเป็นอย่างไรกับพัฒนาการที่พี่วีบอก
ถ้าเราเห็นว่ามันช้าจริงแฟนบอลไทยเห็นตรงกันเนี่ย
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของการทำงานที่มันก็ต้องประเมินผลงานกันต่อไป
ถูกต้อง นะครับถ้าเกิดว่าคิดว่ามันถึงเวลาต้องเปลี่ยน ก็ต้อง

ใช่รอไม่ได้ ครับ ต้องเปลี่ยน นะฮะเราก็อยากจะพัฒนาไปก้าวไปมากกว่านี้

วันที่ สิบห้า ผมไม่รู้ว่าเวียดนามซึ่งเล่นช้ากว่าเราจะยังไง

เป็นหลายปีที่ฟุตซอลแชมป์เอเชียของเราเนี่ย

ผู้บริหารฟุตซอลที่จะมาบริหารฟุตซอลยุคใหม่นี้นะ ค่ะ ครับ

แต่ผมขอบอกท่านนายกสมยศว่าต้องถูกฝาถูกตัว
คือท่านก็รู้ว่าท่านจะต้องการหยิบจับใครมาใช้บ้าง
แต่ว่ารอคำชัวร์วันจันทร์ก็มีการประชุมกันเนี่ย
ก็จะออกจากหน้าข่าวให้เห็นว่าใครกันบ้าง

ก็คือเกมระหว่างสุโขทัยเจอกับ นครปฐม
นครปฐมนี่ตัดสินใจประมาณวันหนึ่งอะ

แต่มีข้อสังเกตว่าบอกว่าจะไม่แข่ง

เพราะว่ารายชื่อเนี่ยมันต้องส่งวันที่เจ็ดหรือแปด

นะครับดังนั้นเนี่ยก็โอเคเป็นสิทธิ์ที่จะต้องทำไว้เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะลงแข่งเพราะแฟนบอลเนี่ยเขาก็มันก็น่าเห็นใจนะพี่นะ

แหมมี โอกาสอะ ลองดูสิ ใครก็อยากจะมีโอกาสก็อยากจะดูในไทยลีก
ครับ อยู่ในไทยลีกเจอคู่แข่งที่มีมาตรฐานสูง นักเตะซึ่งเรียกว่ามีความนิยมมากกว่าก็น่าดูนะฮะก็เนี่ยครับแล้วก็เขาก็ชนะไป ครับ
ประตูชัยในครึ่งหลังรู้สึกเป็นนักเตะใหม่ซึ่งมึงเซ็นมาด้วยมั้ง
ใช่ใช้โคต้าใช้โคต้านักเตะใหม่กันส่วนใหญ่นะครับ
สรุปกันหน่อยนะครับก็คือ ตารางคะแนนที่ออกมาเนี่ยเพื่อนตำรวจแปดสิบแต้มก็พักทีมไปนะครับก็
ก็เลื่อนกันต่อมาเนี่ยโคต้าที่ได้ก็จะมีพัทยาเนี่ยเตะแน่นอนสุโขทัย บี บี ซี ยู
ก็จะเป็นสามทีมที่ขึ้นมาแทน
แล้วก็คลับเซนซิ่งล่าสุดเขาบอกว่าตรวจผ่านไปเรียบร้อยแล้ว

มีสโมสรสินธนา

เตรียมฟ้องร้องเอาสิทธิของตัวเองคืน
ผมบอกไว้แค่นี้แล้วกันแล้วลองไปตามดูว่าอ่า
สโมสรสินธนาเก่าโดยคุณมนตรีสุวรรณ

คือตอนนี้ก็กลับมาไทยลีกอีกแล้ว
เรื่องของสิทธิ ที่เคยไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันมาครับ
มันยังฟ้องรอบใหม่พันผูกกันได้อีกไหม

จะพูดถึงเกมที่ไทยรัฐจะถ่ายทอดสด
เซียนบอลหัวเขียว อะพี่บีจัดเลยสำหรับเกมนี้
ที่ไทยรัฐจะถ่ายทอด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

คือได้สิทธิ์เล่นในสนามในบ้านตัวเอง

ความพร้อมของทีมปราสาทสายฟ้าค่อนข้างสมบูรณ์นะ

โชว์ฟอร์มในเกมที่เล่นอุ่นเครื่องกับกะบีเนี่ย

แล้วก็บอกว่านักเตะใหม่อย่างอังเดรมูลิต

แล้วก็เป็นนักเตะที่น่าดูที่สุดในไทยพรีเมียร์ลีกฤดูการใหม่

ความพร้อมตรงนี้ก็ต้องไปเช็คทีมคู่แข่ง
ซึ่งมาอยู่เมืองไทยสิบกว่าวันแล้ว ค่ะ

ทีมเยือนอย่างอัลบิเร็กซ์ นิงาตะอันดับในเจลีกอยู่อันดับ สิบห้า นะฮะ

แต่ว่าก็ไม่ใช่ท้ายที่หมูสำหรับเจลีก

ถ้าไม่มีมาตรฐานชนบุรีคงจะไม่โดนขนาดนั้น

ไหม ใช่ไหมฮะจำได้นะครับแต่ว่านั่นแหละครับ จำได้เลยคนนั้นเนี่ย
แต่ว่าจะหืดหรือไม่ต้องไปลุ้นในช่วงต่อเวลา ได้

จบใน เก้าสิบ นาทีได้นะครับสำหรับฟุตบอลถ้วยรายการ
นี่ก็เป็นของดีที่ไทยรัฐนั้นนำมาถ่ายเอาสดนะครับ
แล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบเนี่ยมีฟุตบอลชิงถ้วยประธานประเภทก่อนะครับ

ก็เปิดไทยรัฐทีวีกันยาวจบไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ดูมวยต่อ
ดูมวยต่อเสร็จแล้วมีฟุตบอลต่ออีกสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

คู่รองคู่เอกเขาบอกว่าเป็นสงครามมวยเข่า

ช่วงหน้าค่ะ ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์